คุณผู้ชมครับมีเพจดังเพจหนึ่งนะฮะนำอุบัติเหตุรถฟอร์จูเนอร์คันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็เบียดขวาอย่างแรงนะฮะอย่างกระทันหันเลยนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
นี่ครับ ตามคลิปตามภาพเลยครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ ไฟลุกเลยนะ
นี่ฮะค่ะแม่
เพจเฟซบุ๊กอันนี้ชื่อเพจนะ
จะเห็นว่ากล้องหน้ารถคันหนึ่งก็ขับมาเลนขวานะครับ
แล้วก็มีรถอย่างที่เห็นแล้วฮะ
ไปจอดอยู่นู่นนะฮะฟอร์จูเนอร์คันนู้นนะครับ
ส่วนอีกคันนึงเขาก็ถูกเบียดไปรถบรรทุกเขาก็จอดข้างทางนะครับ
ส่วนกล้องหน้ารถคันนี้ของรถคันนี้เนี่ยเขาก็ชะลอดูนะครับ
แม่ โชคดีที่ไม่เป็นอะไรกันมากนะฮะ
คือในคลิปเนี่ยไม่ได้บอกรายละเอียดว่าเกิดขึ้นที่ไหนตรงไหนยังไง
หลังจากนั้นลงไปเจรจากันแล้วเป็นยังไง
แต่คนที่เห็นคลิปบอกว่าน่ากลัวเหลือเกิน
ถึงขั้นไฟ อาจจะช่วงเบรกอะเนอะ ใช่
หรือว่าช่วงเสียดสีของตัวถังข้างล่างเนี่ย
อย่าเร็วนะอย่าประมาท

เกิดพลิกคว่ำหลายตลบขึ้นมาหรือว่าไฟลุกท่วมระเบิดตู้มขึ้นมาทำยังไง

เห็นไหมอย่าประมาทฮะอย่าประมาทนะครับ